คุณผู้ชมคะปิดท้ายในช่วงนี้มาดูปฏิบัติการของตำรวจ หนึ่งเก้า
ทวงปืนจากรังโจรในพื้นที่ปริมณฑลนะคะ
ก็สามารถที่จะยึดกระสุนปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนได้หลายรายการเลยนะคะ
ปืนลูกซองยาวปืนบีบีกันปืนลูกโม่ดัดแปลงและปืนไทยประดิษฐ์รวมทั้งหมดสิบเอ็ดกระบอก
พร้อมกับอุปกรณ์ดัดแปลงปืนและเครื่องกระสุนปืนกว่า สี่ร้อย นัด
ก็คือของกลางที่ตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
ส่วนที่กำลังร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนนทบุรี ปากเกร็ด และบางบัวทอง
ตรวจยึดได้จากกลุ่มเป้าหมายทั้ง สิบเอ็ด จุด ตามปฏิบัติการ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทวงปืนจากรังโจรค่ะ
โดยพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจสายตรวจ
และปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ระบุว่าจากการข่าวของตำรวจ
ทราบว่ามีการนำปืนและเครื่องกระสุนปืนมาซุกซ่อน
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เป็นการสั่งซื้อมาเก็บไว้
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งมีการลักลอบประกอบปืนจำหน่ายทางปรายศนีย์
โดยปืนบางกระบอกเป็นปืนเถื่อนไม่มีทะเบียนซึ่งถือว่ามีความผิด
จึงได้เข้าตรวจยึดพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชน
เพราะถ้าหากพบว่าเป็นปืนผิดกฎหมายก็จะถูกจับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดี
ตามนโยบายการป้องกันเหตุอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่
และดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชน
นะคะ ผมต้องกล่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่า หากประชาชนท่านใดบ้านใดก็ตาม
ยังมีอาวุธอย่างนี้อยู่นะครับนะขอให้ติดต่อ
ถ้าหากว่าท่านยัง มีอาวุธเหล่านี้อยู่ในครอบครองนะครับ
ต้องเรียกว่าเป็นความผิดตามกฎหมายอาญานะครับ
นะในส่วนเจ้าพนักงานของรัฐโดยเฉพาะในส่วนของการสายตรวจ

จะต้องใช้ มาตรการกฎหมายบังคับใช้โดยเข้มงวดต่อไปนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากระทำผิดพระราชบัญญัติ
อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนกับผู้ต้องหานะคะ
พร้อมกับนำตัวผู้ที่ครอบครองปืนส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่
เพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ